เออนะคะแต่ว่าก็เคลียร์ข่าวกันด้วยนะคะ
ที่ยุโรปแสงเหนือมันจริงหรือเปล่า

กลัวแชงเก้นจะไม่ผ่านนะสิยุโรปนะคะ
รวมไปถึงล่าสุดน้องชายคุณนัทอติรุธ
ที่เคยจีบจริงโพสต์แปลก

ไปฟังทั้งเรื่องที่พี่เวียจะไปสวีทเบลล่า

จะบ๊ายบายจริงจริงไหมไปฟังเลยค่ะ
คงไม่มีอะครับ
เซอร์ไพรส์ก็จะมีแค่วีซ่าทันหรือเปล่า
หรือว่าตกเครื่องไหมอะไรอย่างนี้
คงไม่ได้แบบอะไรแบบหวานเวอร์หรืออะไร

คือถ้าคือความรักเป็นสิ่งที่สวยงามครับ
คือแหมนัทก็เป็นน้องชายที่ผมรัก
มากนะนั้นเนี่ยผมว่าเขา น่าจะตัดสินใจ
หรือว่าน่าจะมีมุมมองในความรักที่ดีอยู่แล้ว

ไม่ได้ปรึกษาแม้เราก็อายุใกล้กัน

เธอกำลังบอกว่าจริงไปหาพี่ต่อเหรอ?
ไม่ดิฉันไม่รู้เขาบอกว่าบางคนรู้สึกว่า

ต้องคิดใหม่นะต้องทบทวนตัวเองนะ
อันนี้ตามคอมเมนต์นะคะงานใกล้กันเลย
นี่แพทติเซียออกงานเก่งมากกับพี่เวีย